พูดถึงเรื่องโสดก็ต้องสาวคนนี้เลยค่ะ

หลังจากที่เลิกลากันไปคุณท็อปจรนเมื่อวานค่ะ

คือเรื่องราวก็เป็นเรื่องของเพื่อนกันนี่แหละค่ะ

ตามภาษาไทยที่บอกระวังนะคะว่ามันจะสิ้นสุดทางเลือก

ก็เลยไปถามนะคะว่าตกลงตอนนี้
จริงในหัวใจของเธอเพราะว่าเธอก็สวย

ทรงผมยอดฮิตไงหยิกปูนะคะ

ไปฟังสัมภาษณ์เลยดีกว่าโสดจริงไม่ติงนังหรือเปล่าค่ะ

เรามีพิจารณาตัวเองไหมว่าเฮ้ยทำไม คือพูดเลยตรงนี้ว่าคนคุยเท่ากับศูนย์อาจจะเป็นจังหวะที่เฟิร์นแบบไม่ได้รู้จักใครใหม่ด้วยแล้วก็อยู่แต่กับเพื่อน
ก็ทำงานอะไรอย่างเงี้ย อะแล้วอย่างเพื่อนไม่มีใครแนะนำแบบคนดีๆเข้ามา คือเราถามมาด้วย หนูถามตลอดไม่มีใครแนะนำเลย มีใครแนะนำไหม
ไม่มีไม่มีเลยอย่างเงี้ยอาจจะต้องตั้งสเปคมากขึ้นบ้างแต่ว่าจะเรียกมาแบบก็ยังไม่ได้ไม่
เป็นพรมลิขิต ก็ต้องรอดูนะคะสำหรับหนังเรื่อง

เอ่อสิบสี่ กุมภาพันธ์วันวัน
วันนั้นเนี่ยใบเฟิร์นจะมีแฟนตัวจริงหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นน้องนายแม่หมูจะไฟเขียวไหม
ก็ต้องรอดูกันอีกทีละกันนะคะ